ทุกผู้ชมครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่ชายภูมินะครับ
เจ้าของบ้านเอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความนะฮะ
บ้านของนางสาวเพ็ญนภานะฮะบอกว่ามีอดีตแฟนของเธอ
ซึ่งเป็นตำรวจบุกมาที่บ้านมีกล้องวงจรปิดนะฮะที่อยู่ที่หน้าบ้านนะครับ
จับภาพเอาไว้ได้เดี๋ยวดูภาพเลยนะฮะภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ช่วงที่เข้ามาเนี่ยฮะตรงนี้นะครับภาพมุมบนนะครับ
แล้วก็ถีบแบบนี้นะฮะ สักพักนึงเนี่ยก็จะเข้าไป
เข้าไปด้านในเนี่ยไปทำลายข้าวของแล้วก็ทำร้ายเจ้าของบ้านด้วย
นี่เป็นภาพตอนมาถึงที่กระโดดข้ามประตูรั้วเข้าไปเลยนะครับ
เจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงนะครับถูกทำร้ายบาดเจ็บด้วยนะครับ
นางสาวเพ็ญนภานะครับนำภาพนี้ไปแจ้งความที่สพเมืองชายภูมิ
บอกว่าผู้ชายที่เข้ามาเนี่ยชื่อสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ไตรทิพย์
เป็นตำรวจชุดสืบสวนของภูทรจังหวัดชายภูมิค่ะ
ถีบประตูเข้าไปในบ้านแล้วไปพังข้าวของในบ้านเสียหาย
แล้วทำร้ายเธอด้วยจนบาดเจ็บนะฮะ
เธอบอกว่าอย่างนี้ฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้น เมื่อวานนี้
ส่วนเช้าวันนี้เธอไปให้ปากคำเพิ่มเติมที่สพเมืองชายภูมินะครับ
บอกว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วหลายครั้ง
ไม่ใช่แค่ตามภาพในกล้องวงจรปิดในครั้งนี้เท่านั้นด้านในก็พังเสียหายหมด
เธอบอกว่าเธอเนี่ยเลิกกับสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์ไปประมาณหนึ่งปี
แต่เธอก็ยังสนิทสนมกับครอบครัวของอดีตแฟนนุ่มอยู่
เดือนที่ผ่านมามีญาติของอดีตแฟนนุ่มเสียชีวิตเธอก็เลยไปร่วมงานศพนี่ฮะ
ยังถ่ายภาพด้วยกันอยู่เลย แต่ว่าสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์เนี่ยเขามีแฟนใหม่แล้ว
เธอก็ไม่รู้ว่าจะเพราะเรื่องนี้หรือเปล่าเธอไปงานศพญาติของอดีตแฟน
แล้วไปถ่ายรูปด้วยกันแฟนใหม่ของแฟนก็เลยหึงห่วงหรือเปล่า
ที่เกิดการถ่ายรูปกันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ยเพราะเท่าที่รู้เนี่ยคือ
พอถ่ายรูปกันเสร็จสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์อดีตแฟนนุ่มเนี่ย
เขาก็เกิดการทะเลาะกับแฟนใหม่ แล้วไม่รู้ว่าเลยตามมาลาวีมาลงกับเธอหรือเปล่า
มันก็เลยมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวฟังเสียงเธอแล้วกันนะฮะ แล้วทำไมเขาถึงบุกมาแบบนี้ ก็อาจจะเป็นเรื่องที่ไม่พอใจเรื่องที่ว่าแฟนใหม่อาจจะเข้าใจผิดว่ายังอะไรกับเราอยู่ยังมีอะไรต่อกันอยู่แต่ความจริงคือไม่มีอะไรต่อกันแล้ว คนอื่นก็รู้คนทั่วไปก็รู้ว่าเป็นแค่เพื่อนกันหรือคนรู้จัก จะดำเนินการยังไงต่อ ก็มาสอบปากคำแล้วก็จะดำเนินการดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ เราก็ยังคงยืนยัน
นี่เป็นในมุมของผู้เสียหายที่เป็นเจ้าของบ้านแล้วก็บาดเจ็บด้วยนะฮะ
ขณะที่ฝ่ายของสิบตำรวจเอกมณัฐพงศ์เนี่ยไปพบพนักงานสอบสวนแล้วนะครับ
บังคับบัญชาเขายืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
คือจะด้วยเหตุผลอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่ใช่ไหม
แต่การบุกไปแล้วก็ทำลายข้าวของทำร้ายกันอันนี้ไม่ได้ นะคะ